สวัสดี ค่ะได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราทั้งสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว สวัสดีครับ
มาเจอกันครับสามคนแบบนี้นะครับผมชนะน้องตูด้งและคุณสุภัษราน้องดาว
น้องดาวสุพัสราปฏิบัติหน้าที่แทนคุณแม่ชิสาหนึ่งวัน
มากันในวันนี้เป็นวันที่ดีนะอยากจะถามคุณผู้ชมจังเลยพรุ่งนี้ก็ลอยกระทงแล้ว
ไปลอยกระทงที่ไหนส่งข้อความไลน์มาคุยกันดีกว่า
จริงในกรุงเทพมีหลายที่นะเนี่ยพอมีหลายที่ก็นึกไม่ออกทำไมไม่บังคับให้มีที่เดียวล่ะ
จะได้ จะได้ไม่คิดลำบาก จะได้ไปรวมกัน โอ้ยมันก็แออัดแย่สิ
นึกไม่ออกไม่เป็นไรคุณจูด้งคุณไปลอยกระทงที่ไหน ผมเนี่ยไปลอยที่ป่าช้า
ถึงป่าจะช้าแต่ไม่สายไปที่จะรักคุณ

มันเป็นช่วงเทศกาลผมเข้าใจได้ฮะ
หลายร้านค้าเขาก็ตั้งใจจะนำพวกพลุประทัดมาวางขายแบบนี้แต่ละอย่างก็มีความรุนแรงและเสียงที่แตกต่างกันออกไป
แต่ต้องรู้ไว้ก่อนนะอย่างในกรุงเทพเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าให้ลอยกระทงได้อย่างเดียว
แต่อย่าได้เผลอนะไปจุดพลุประทัด

อันนี้มีโทษนะทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ
โดยทางกรุงเทพมหานครก็ออกมาประกาศแล้วนะครับ
ห้ามจุดพลุประทัดแล้วก็ปล่อยโคมลอยในช่วงเทศกาล
ลอยกระทง เด็ดขาด ไม่งั้นโดนโทษหนักนะ ครับ อืม
ถามว่าหนักแค่ไหนจำคุกเลยนะหนัก

หรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
หรือจะเอาเบิ้ลเลยไหมทั้งจำทั้งปรับ
ไม่เอา แล้วพ่อค้าแม่ค้าเหรอฮะ
ถ้าไม่อยากได้อย่างนั้นแล้วก็อย่าทำอย่างที่ผมบอกไป
ก็คือเล่นประทัดนะครับและที่สำคัญ
จะไม่เล่นได้เนี่ยอีกหนึ่งส่วน
จะต้องให้ความร่วมมือคือพ่อค้าแม่ค้า

ถ้าเอามาขายก็มีคนอยากซื้อค่ะคุณค่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยเป็นหูเป็นตาเนาะ
สอดส่องดูแลกันสามารถโทรไปแจ้งได้นะครับ
สายด่วนหนึ่งเก้าเก้าหรือหนึ่งห้าห้าห้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่เล่าให้ฟังแบบนี้ในหลายพื้นที่อย่างต่างจังหวัดเชียงใหม่
เขาก็อาจจะมีบางพื้นที่บางจุดจริงที่อนุญาตให้เล่นโคมลอยได้
มันเป็นประเพณีไง เพราะฉะนั้นนะครับคุณไปเช็คให้ดีเถอะ
ว่าตรงไหนเขาอนุญาตให้เล่นได้เพราะว่าทางเชียงใหม่
เขาต้องห้ามหนักเพราะว่าโคมลอยพวกนี้มันไปก่อกวนเรื่องของเส้นทางการบิน

รวมไปถึงตกไปที่บ้านเรือนประชาชนเคยเกิดเหตุไฟไหม้มาแล้วนะครับ
นี่ไงเขาก็เลยเป็นเหตุผลที่บางจุดให้เล่นบางจุดไม่ให้เล่น
แล้วก็จำกัดช่วงเวลาด้วยนะคะแต่กรุงเทพห้ามเล่นค่ะ
บอกว่าคุณคุณมีเอกสารหรือว่ามีพัสดุตกค้างต้องจ่ายเงิน
ข้อมูลนี้จริงหรือไม่จริงไปดูกันค่ะ
แหมอ้างเขาเรียกว่าอะไรนะรัฐบาลเลยอะ
ปรายศนีย์ไทยเลยอะปรายศนีย์ไทยบอกว่า
พัสดุตกค้างแจ้งข้อมูลส่วนตัวหน่อย

ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและปรายศนีย์ไทย
ก็เลยตรวจสอบความจริงเรื่องนี้มาให้แล้ว

เขาคนที่ส่งของทุกวันเขาก็ต้องเอกใจแล้วมันจริงหรือเปล่าไง
จะถึงลูกค้าไหมหรือถ้าเป็นมุมมองลูกค้า

แล้วไปจิ้มลิงก์ตามไอ้สีน้ำเงินนั่นน่ะ
เรียบร้อย ตกเป็นเหยื่อครับ
ปรายศนีย์ไทยเขายืนยันนะคะไม่มีนโยบายเกี่ยวกับการโทรแจ้งประชาชน
ถ้าใครลืมสินค้าตกค้างไว้ที่ปรายศนีย์
เอาเอกสารส่วนตัวไปที่ปรายศนีย์เลย
ไม่ต้องส่งข้อมูลให้ใครไม่ต้องรับสายใคร

หรือว่าไม่สะดวกค่ะกริ้งกร้างไป
ฮัลโหลสวัสดีค่ะดิฉันสุภาษารามหาค่ะ
มินมีเอกสารตกค้างหรือว่ามีพัสดุตกค้างไหมคะ

นี่ไงสไตล์แม่ค้าออนไลน์พูดคล่องมากเลย

คือมาในหลายหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานของทางภาครัฐ
รวมไปถึงที่ผมมาได้มาล่าสุด
ใครจะเชื่อแบบนี้ก็มีฮะ

ได้ค่าตอบแทน สองร้อยถึงสามพัน บาทต่อวัน
ให้แอดไลน์ไอ้ตัวนี้ตัวนี้เข้าไป

คุณคิดดูแล้วกันมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า

คุณได้สิทธิ์กู้เงินห้าหมื่นบาทจากโครงการประชารัฐว่างั้น

ไม่ได้เลยนะเอาคุณไม่จ่ายค่าโทรศัพท์อะดิ

จิ้มลิงก์ตามอันนี้ต้องดูกันให้ดีครับ
อย่าไปหลงเชื่อนะคะเช็คข้อมูลก่อนค่ะ

ส่วนขโมยกับโจรก็ต้องระวังเหมือน กัน อุ้ย ถูครับ
อย่างเหตุการณ์นี้หนุ่มคนนี้ฮะแต่งตัวดูดีมากเลย

แต่สุดท้ายฉกทองไปแบบนี้ครับ
นี่ฮะคนนี้เลยครับที่เป็นผู้ร้ายนี่

ทรงผมเนี่ยลักษณะเป็นหัวเกลียนนะครับ
แล้วก็ใส่กางเกงยีนขายาวแล้วก็ใส่เป้ด้วยนะครับ
นี่เขาทักเข้ามานะครับแล้วทำทีอยู่หน้าเคาน์เตอร์

ขณะที่พนักงานในร้านทองก็กำลังยืนคิดเงินอยู่
นี่ฮะฉกทองไปแล้ววิ่งหนีไป
โอ้โห ใส่เกียร์อุเซนโบเลยออกสตาร์ทปุ๊บก็วิ่งเลย นี่
นี่แล้วก็ผู้หญิงสองคนนี้ก็วิ่งตามไปครับ

แต่ว่าในขณะที่กล้องวงจรปิดนอกร้านเนี่ยเดี๋ยวมาดูนะ

จับภาพนี่ชายคนดังกล่าวคนนี้นะ

วิ่งเข้ามาในซอยข้างร้านนะครับ
แล้วก็รีบกระโดดขึ้นรถจักรยานยนต์
สีขาวเนี่ยที่จอดอยู่ไปแล้ว

ไม่ทันแล้วครับวิ่งไปอย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่ร้านทองหัวเห่งเยาวราช
ปากซอยประชาอุทิศ ยี่สิบสอง ครับ

นะฮะเหตุเกิดเนี่ยเมื่อเย็นวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับได้ไปที่ร้านทองดังกล่าว
พบกับคุณวราพรอรุณอาภารัตน์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีครับ
เจ้าของร้านทองเนี่ยเขาบอกว่าเหตุเนี่ยเกิดประมาณห้าโมงเย็นนะครับ
สามีเนี่ยเขาขายทองอยู่ ส่วนเธอเนี่ยก็นั่งอยู่ในร้านนั่นแหละ
คนร้ายครับเดินเข้ามาเหมือนลูกค้าทั่วไปนะ
แต่งตัวดูดีครับแล้วก็ขอดูสร้อยข้อมือ
สามีก็ไปหยิบให้นะเป็นสร้อยข้อมือทองคำหนักหนึ่งบาท
จำนวนสองเส้นและน้ำหนักสองสลึงอีกสองเส้นครับ
คนร้ายเนี่ยขอถ่ายรูปหน่อยอะแชะแชะแชะแล้วก็ยืนคุยโทรศัพท์
แต่ระหว่างนั้นสามีได้หยิบสร้อยข้อมือทองคำหนักหนึ่งบาท

แต่ว่าจังหวะนั้นเองคนร้ายได้หันไปหยิบสร้อยข้อมือน้ำหนักสองสลึงสองเส้นที่วางอยู่

หวะนี้นะฮะดูแล้วมันรวดเร็วมากนะไม่กี่วิเอง

แล้วก็มูลค่ารวม สามหมื่น บาทครับ

แต่ว่าไม่ค่อยนำสร้อยเส้นใหญ่ออกมาโชว์หรอก
ซึ่งทางร้านเนี่ยเขาไม่ได้ติดตั้งประตูอัตโนมัตินะฮะ
เพราะว่าเขากลัวว่าหากเกิดเหตุเนี่ยคนร้าย
มีอาวุธเนี่ยจะ ทำร้ายแล้วก็ หนีไม่ทันดูโอเคอะค่ะ
แต่หลังจากนี้ก็ต้องเพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้นนะฮะ
ส่วนคนร้ายตำรวจสนราชบุรณะกำลังเร่งตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
อันนี้มันก็เป็นปัญหาคลาสสิกของร้านทองจริงนะทั้งสองท่านนะ
คือถามว่ามีประตูแบบปิดอัตโนมัติเนี่ยมันดีไหม
นั่นสิมันก็ล็อกคนร้ายเอาไว้ด้านใน
แต่ถ้าเกิดว่าเขามีอาวุธอย่างปืนโอ้โหแล้วคนในร้านล่ะ
แล้วเขาเกิดภาวะกดดันในช่วงเวลานั้นอยากจะออก
เออแต่ออกไม่ได้เอาปืนมาขู่แล้วยิงขึ้นมา เป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะ เออนี่
ใช่สองแง่มุมเนาะค่ะ มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
เขาว่ากันว่าคนใกล้ตัวช่างร้ายที่สุดจริงเพื่อนบ้าน
ทำทีว่าจะมาขอนั่งจวดด้วยแต่เรื่องของเรื่องน่ะไปชวนผู้หญิงอายุประมาณสักสี่สิบเก้า
สติเธอก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทดื่มกันไปดื่มกันมา
แล้วหมายจะข่มขืนเขาโชคดีที่เพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งมาเห็นและช่วยเอาไว้ได้ทันครับ
เหตุนี้วุ่นวายเลยครับคุณผู้ชมครับและผู้เสียหายเนี่ยก็ไปแจ้งความกับทางตำรวจสภ.สตึกเป็นที่เรียบร้อย
เพื่อเพื่อให้ดำเนินคดีกับนายบรรจงแก้วระวังอายุห้าสิบสามปี
คือเรื่องของเรื่องนายบรรจงเนี่ยย่องเข้ามาหาผู้หญิงอายุ สี่สิบเก้า ที่ผมบอกไปว่าเป็นผู้หญิงที่สติไม่สมประกอบ
นี่คนนี้คนนี้คือนายบรรจงครับ นายบรรจงบอกว่าเข้ามาก็มาดื่มเหล้าขาวกัน ชงเหล้าแล้วก็พากันจวด ค่ะ
ก็มึนเมากันแหละประมาณอย่างนั้นแต่สุดท้ายนายบรรจงเนี่ยเนี่ยบอกว่าตัวเองมาประจำ
คุ้นเคยกันดีแล้วก็หมายจะไปข่มขืนเขาโอ้โหยังดีฮะที่นายสร้อยยาวรำคนเมื่อสักครู่เนี่ย
เสื้อน้ำเงินคนเมื่อกี้นะ ค่ะ เออเขามาเห็นได้ทัน แล้วเขาเห็นยังไงรู้ไหม
เห็นว่านายบรรจงถอดเสื้อถอดผ้าขึ้นห้องผู้หญิงอายุ๔๙แล้วโอ้โหก็ถามไปดิ
นายสร้อยก็ถามไปบอกว่าเห็ดยางเห็ดยาง ทำอะไรทำอะไร
นายบรรจงก็ไม่ตอบอะไรบอบอบอบอบอลูบอลูแล้วก็ใส่เสื้อผ้า
แล้วก็เดินออกมาเฉยเลยเอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อก่อเหตุแบบนี้แล้ว
ทางผู้เสียหายเขาก็เลยต้องไปแจ้งความนะครับน่าเห็นใจจริงเพราะว่า
ผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบเก้าปีเนี่ยเขาอยู่กับพี่ชายอีกคนพี่ชายอีกคนก็ป่วยเหมือนกัน
จิตเวทเหมือนกันโอ้โหฟังเรื่องนี้แล้วก็น่าสงสารจริงนะ
ทีมข่าวของเรานะครับไปสอบถามผู้ที่ถูกกล่าวหาก็คือนายบรรจงนั่นแหละ
ก็พูดคุยแบบตะกุกตะกักนะบอกว่าปกติตนเองก็มาแถวนี้เป็นประจำ
เป็นเพื่อนกับพี่ชายของผู้หญิงอายุสี่สิบเก้านี่แหละก็เหมือนว่ารู้จักคุ้นเคยกันดี
ยืนยันนะไม่เคยคิดจะล่วงเกินไอ้วันเกิดเหตุยอมรับว่าเมา
แล้วไปขึ้นคล่อมเขาจริงแต่ไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วขึ้นคล่อมทำไมแล้ว
นั่นน่ะสิคนอื่นเห็นเขาคิดนะดิคุณไม่คิดแต่คนอื่นเขาคิด
ปะโถเอ้ยเอาเบื้องต้นนะครับทางตำรวจสภสตึกได้ส่งตัวผู้หญิงอายุสี่สิบเก้าปีเนี่ย
ไปตรวจร่างกายเอาไว้ก่อนเพื่อนำมาประกอบกับสำนวนคดี
แล้วเตรียมแจ้งข้อหากับนายบรรจงต่อไปครับ
ค่ะเอาส่วนเรื่องถัดไปคนใกล้ตัวร้ายที่สุดอีกแล้ว
เคยรู้จักกันคือผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคะเขามีลูกชายและลูกชายเนี่ยมีแฟน

แต่ทีนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ไปเรียกน้องผู้หญิงคนนี้กลับมาหาบอกว่า
หนูลูกในอดีตเนี่ยเคยเป็นลูกสะพ้ายกลับมาเอาพระหน่อย
พ่อจะเอาพระให้พอผู้หญิงเขาเข้ามาขังเขาจะข่มขืนเขา
งั้นเอาคุณผู้ชมไปดูคลิปค่ะ

ปล่อยเขาซะโชคเอ้ย โชค อีกคนนั้นก็จะรอด กูผิดตรงไหนอะไร โจพี่ให้ไปนะโจ พี่ นี้เขาเขาเขา

เนี่ยเรียกเขามาเอาพระและกักขังเขาไว้ในบ้านจะข่มขืน

กอดไว้ดึงไว้รั้งไว้แล้วโอ้โหน้องก็กรี๊ดสิคะ

ช่วยได้ทันเพราะเสียงกรี๊ดนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะคะตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคาม
จังหวัดปราจีนบุรีวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ คนที่เป็นผู้ก่อเหตุที่ลูกศรแดงๆเนี่ยอายุ
สามสิบเจ็ด ปีเป็นสามีของเจ้าของบ้านลักษณะเหมือนคลุ้มคลั่งนะจับตัวเด็กสาวอายุสิบห้าปี
อดีตลูกสะพ้ายขังไว้ในบ้านก่อนตอนแรกตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงกลางดึก
เด็กกรีดร้องสิคะด้วยความหวาดกลัว ต่อมาผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งจากภรรยานั่นแหละแล้ว ครับ
ออกมาเด็กวิ่งหนีเลยแล้วถามว่าคนนี้ไปไหนก็วิ่งหนีเหมือนกันนะคะแต่ตำรวจก็สาม
ไล่ติดตามจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้ค่ะ
ทีนี้ไปถามพันรยาผู้ก่อเหตุ

ลบเลยอะ นอนสลบเป็นลมเลยนะคะภรรยาผู้ก่อเหตุยอมรับว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นสามีอีฉันนี่แหละค่ะ

เคยถูกจับกลุ่มตัวมาแล้วตั้ง เจ็ดถึงแปด ครั้ง
แล้วเธอก็บอกว่าไม่รู้ว่าช่วงที่ถูกจับกลุ่มตัว เจ็ดถึงแปด ครั้ง
ตำรวจเอาไปบำบัดรักษาหรือเปล่า
แต่ก็ปล่อยตัวกลับบ้านมาแบบนี้
และสามีก็คลุ้มคลั่งแบบนี้ตลอดด้วย
ขณะที่เด็กสาวผู้เสียหาย
เธอก็เล่านะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ก่อเหตุสามีเธอเนี่ยโทรศัพท์ไปหา
แล้วก็บอกแวะมาเอาสร้อยพระที่บ้านหน่อย
คือออกอุบายออกอุบายหลอกให้เด็กมา

แต่ช่วงเวลานั้นน้องกรี๊ดไงคะ

เขาบอกว่าทางครอบครัวของน้องอายุสิบห้าปี

บอกว่าจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุจนถึงที่สุดค่ะ

น่ากลัวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปก่อเหตุอีกนะ
แล้วที่สำคัญสาเหตุผมว่าก็มาจากยาเสพติดอีกแล้ว
เรื่องนี้คนที่จับกลุ่มตัวไปก็คือตำรวจ
สาเหตุหลักเลยเนาะพักเรื่องหนัก
มาเรื่องเบาสมองกันบ้างอย่างหนุ่มคนนี้
น้ำท่วมก็ไม่หวั่น ฝ่าน้ำท่วมไปแต่งสาวแบบนี้ครับ
ครับโอ้โหลงเรือไปแบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว

นี่คือเขาขนญาติผู้ใหญ่ไปนะครับเพื่อที่จะไปขอสาวนั่นเองครับ
นี่รักจริงนะน้องโอ้โหดูน้ำยังท่วมอยู่เลย
บ้านบางหลังเนี่ยนะฮะยังบางบางบ้านก็สองชั้นสามชั้นอยู่เลย อ่า
นี่คือชาวบ้านช่างหม้อตำบลคำน้ำแซ่บอำเภอวารินชำราบนะจังหวัด
อุบลราชธา นี ป๊า ด นี่ นี่เป็นไงเขามีแต่เพลงเลยนะ สาววาริน ต้องนั่งรินน้ำตาแต่นี่ไม่ต้อง วันนี้
รินน้ำตาแล้วสมหวังแล้วไม่ต้อง สมหวังสมหวังเออ เออเออ เปลี่ยนเพลงไปเลยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขาก็หาฤกษ์หายามนะฮะในการเตรียมจัดงานแต่งงานแต่ก็ต้องประสบ
ปัญหาแม่น้ำมูลล้นตลิ่งฮะไหลท่วมบ้านนานกว่าหนึ่งเดือน พอระดับน้ำเริ่มลดลงเนี่ยพอเห็นบ้านครับ
แล้วก็เตรียมไว้พอดีนะฮะจัดงานแต่งท่ามกลางน้ำที่ยังท่วมรอบบริเวณบ้าน
แต่ก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดนี่ทั้งคู่เขาบอกเขาพบรักกันตั้งแต่เป็นพนักงานอยู่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะฮะ
ในจังหวัดอุบรรจทานีพรกฎตีกรจากนั้นเนี้ยก็หาเลิกหายามเข้าพฤทธิแต่งงานเพื่อสร้างครอบครัว
งานนี้บอกเลยว่าเจ้าสาวเนี่ยหูโชคดีมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าบ่าวกันสักนิดหนึ่งครับ
ไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาเลยครับ ครับ เพราะเพราะว่า ความรักมั้งครับ ครับ ก็
เลยมาหา น้ำท่วม ครับผม
ก็ไม่เป็นอุปสรรคครับ ผมต้องมาตามหารักแท้อยู่ที่บ้านช่างหม้อบ้านวลินครับ
ผมรักมิ้นคนเดียวครับ
นี่ หอมแก้มโชว์ซะเลย
ล่องเรือมาหารัก สักคน

เอาแค่นี้พอเดี๋ยวหนึ่งจะโดนลิขสิทธิ์สองไม่เพราะ
แต่เป็นบรรยากาศดีน่ารักก็อยากจะให้ดูกันแบบนี้
แต่ที่อุบลราชธานีก็โดนน้ำท่วมเข้าไปก็เยอะเหมือนกัน

สัปดาห์ที่แล้วกลับบ้านน้ำลดลงแต่ว่ายังไม่ได้ลดลงเยอะขนาดนั้น

เป็นกำลังใจให้นะสาววาริน

กลับไปแล้วแล้วก็ไปให้กำลังใจที่บ้าน

ตายตายตายตายมาเอามายังไงล่ะ เขา
เครื่องบินเขาไม่ให้เอาขึ้นหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
เป็นกำลังใจให้กับชาวอุบลนะครับแล้วก็หลาย
ที่อย่างภาคใต้ตอนนี้ก็ประสบปัญหาน้ำท่วมเหมือนกันนะฮะ
มาดูเรื่องนี้ไหนก็พูดเรื่องงานแต่ง

แต่ไม่ใช่ว่าเต้นแข่งกับเจ้าบ่าว
แต่ว่าเป็นแม่ของเจ้าบ่าว

ไม่มีใครยอมใครหรอกตอนแรกน่ะ

งั้นเรากอดกันดีกว่า จังหวะ
จังหวะกอดคือจังหวะเข่าซุดนะ

ที่นี่คืองานแต่งของคู่บ่าวสาวคู่หนึ่ง
ที่จัดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี
เนี่ยฮะช่วงเวลาของการไปขอเจ้าสาว
มันจะต้องมีประตูเงินประตูทอง
เจ้าบ่าวเขาก็ต้องเดินผ่านประตูต่าง
แล้วกว่าจะผ่านได้มันต้องมีกิจกรรม
เพื่อเป็นการวัดความรักความผูกพันและความตั้งใจของเจ้าบ่าว
นี่เป็นประตูที่ต้องประชันเรื่องการเต้น
แต่ไม่ให้เจ้าบ่าวเต้นแล้วให้แม่เจ้าบ่าวนี่แหละมาเต้นเลย
เจ้าบ่าวส่งแม่เจ้าบ่าวเข้าประกวด
สักพักแหมแม่เจ้าสาวเห็นแล้วมันอดใจไม่ไหว
ไหนก็ไหนขอร่วมประชันด้วยคน
โอ้โหเป็นศึกใหญ่เลยนะงานนี้

ไม่ใช่ไม่ใช่เอาน่าจะสองสามนาทีน่าจะพอแล้วมั้ง
ได้ภาพความสนุกสนานมาแบบนี้ขอขอบคุณ TikTok นี้ด้วยนะครับกับ
ครับจากงานแต่งไปดูที่ต่างประเทศบ้างครับ

ให้หาวิธีกันการโกงข้อสอบนักศึกษา
เขาก็เลยจัดให้แบบนี้ครับ
โอ้โหแต่ละคนนะฮะคุณผู้ชม
ดูสิครับแต่งตัวอะไรมาบ้างเนี่ย
โอ้โหนี่อันนี้หมวกกันน็อกนี่ทรงเด็กช่าง

ผมอยากรู้ว่าข้างในเนี่ยเขาจดโพยไว้ไหม

นี่แล้วมีผ้าคลุมด้วยอันนี้เป็นอะไรเป็นผีเหรอ?
น่ารักมากเลยนี่มินเนี่ยนด้วยอะ
เดี๋ยวนะดิฉันว่าเอาเวลาทำกล่องเอาเวลาไปท่องสูตรดีกว่าไหมคะ
โหต้องป้องกันการลอกข้อสอบขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้คือใครทำสวยสุดเนี่ยจะได้คะแนนพิเศษไหมฮะ

แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะฮะที่ฟิลิปปินส์นั่นแหละ

โอ้โหบางคนเป็นหน้ากากแบบนี้จะเอาจริงเมืองไทยก็มี
หมายถึงว่าทำหน้ากากหรือการลอกคะ
หมายถึงว่าป้องกันการลอกข้อสอบนะเอาจริงก็มีเหมือนกัน
ตอนสมัยผมเรียนก็มันมีแบบนี้นะ

อารมณ์เหมือนกับเข้าครูหาเลยอะ

ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดนะ
ไปลอกใครเพราะมันลอกยาก
ไปดูไวรัลบนโลกโซเชียล

เขาลองมาดื่มมาสดดู

อร่อยมากถึงขั้นว่าต้องกินวันละแก้วเลยนะ

เคยดูคลิปเขาไม่มีการบรรยาย
อย่างเดียวแล้ว คนดูเป็นล้านคุณคะ จริง แล้วนั่นทำแค่นั้นคนดูเป็นล้าน
โอ้โหใครจะไปเชื่ออะเพจดังบน เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าแคทดำนะครับ
แล้วก็เพจหนูรักเกาหลีเขาได้มาโพสต์ถึงเรื่องราวของยูทูบเบอร์คนนี้
มาไกลจากเกาหลีใต้มาเที่ยวกรุงเทพแล้วได้ลองกินชาไทยเท่านั้นโอ้โห
ติดงอมแงมต้องกินวันละแก้ววันไหนไม่ได้กินจะมีอาการหงุดหงิด
สักพักคุ้มคลั่ง ปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้า ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้ติดอย่างนั้น แต่เธอบอกว่าเธอชอบมาก เอาแค่ชอบเฉย
ต้องกินวันละแก้วจริงจริงค่ะแล้วอยากให้ดูคลิปเธอแล้วตอนที่เธอเนี่ย
ได้พูดด้วยได้พูดถึงเรื่องของการดื่มชาไปฟังไปพร้อมกันไหม
ลองดูไหมว่าเออรู้สึกยังไงบ้างเวลาเธอกินเข้าไปเนี่ยโอ้เอาเอา
นี่นี่นี่อ่าไปสั่งแล้วนะ ชาแก้วนึงชาไทยแก้วนึงเออ
สักพักก็ได้แก้วมาแล้วเธอก็อัวลองดื่มดื่มดื่มนี่นี่
กาฟงกาแฟไม่เอาขอชาไทยชาไทยเท่านั้นอ่า
แล้วก็ได้มานี่นี่เขาก็ถามอะนะ นี่นี่นี่ รสชาติเป็น

มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย ไปกินข้าวต้มกันหน่อยไหม เบาๆท้องช่วงเย็นๆเอ้ยไม่รู้จะกินอะไรกินข้าวต้มดีที่สุดนะคะ พาคุณผู้ชมไปที่ร้านนี้เขาบอกว่าถูกและดีและอร่อยมาก ไปติดตามพร้อมกันในช่วง สะบัด รอบ กรุงดี สะบัด รอบกรุง
ไปกินข้าวต้มไหมอะ โอ้โห น่ากินน่าทานต้องไปแล้วล่ะครับ ก็แค่ข้าวต้ม
เฮ้ยมันไม่ใช่แค่ข้าวต้มแล้ว มันไม่ใช่แค่ข้าวต้มแล้ว ก็แค่ข้าวต้ม
ชื่อร้าน อ๋อเหรอแต่ดูเขาจัดเต็มมาสิสุภัสรา นั่นน่ะดิ โอ้โหเต็มมากไม่ใช่ก็แค่ข้าวต้มแล้ว
มาม่าฮือมาเลยเต็มคาราเบลอะเออเอาร้านนี้นะคะมีหมดเลยค่ะ
ผัดถั่วงอกผัดเผ็ดผัดกะเพรากุญเชียงปลาทอดเมนูไข่นานาชนิด

ผิดหลักสิบพอสิบถึงยี่สิบบาท

ข้าวต้มถ้วยหนึ่งอะ อ่าถ้วยหนึ่ง สามสิบ

คุณสั่งถ้วยใหญ่มากนะ เที่ยวอย่างเดียว
ข้าวต้มอย่างที่เคยเห็นถ้วยละสิบบาท ให้สามบาทพอ
ไม่เกินสองร้อยบาทหรอกอะ โดย เฮ้ยจริงดิ

อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ท่าดินแดงสิบนะคะ
แขวงคลองศาลเขตคลองศาลกรุงเทพมหานครค่ะ
ไปได้ทุกวันเลยปิดวันอาทิตย์วันเดียว

เปิดช่วง เย็นค่ะสี่โมง ครึ่งถึง ห้าทุ่ม เขาก็จะ บอกเลยนะ ถ้าเป็นสายจานยาวมาเนี่ย
ผมว่านะราคาย่อมเยาว์
จานไม่ใหญ่มากเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งยังไง
รู้ไหมมันทานได้หลากหลาย ลองชิมทีละนิดทีละหน่อยทีละนิด ลองได้หลาย
สำหรับคนที่ประเภทแบบเลือกไม่ได้ รักพี่เสียดายน้องอะ
เห็นไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็ใช่ไอ้นั่นก็มา
คนนั้นก็สวยคนนี้ก็สวยคนนั้นก็จะเอาคนนี้

หมายถึงกับข้าวอันไหนก็ดีอันไหนก็น่าอร่อย

ใช่ ถูกมากน่าพาเด็กไปเลี้ยง
อยู่ที่ไหนนะท่าดินแดงสิบนะคะ
คลองศาลกรุงเทพเบอร์โทรขึ้นให้หน่อยนะคะ
ข้างล่างนะคะหรือว่าถ้าใครไปไม่ถูก
โทรถามเอาอีกช่องหนึ่งช่องทางหนึ่งถนัด

นี่ชิมไปก็แค่ข้าวต้มก็ขึ้นเลย
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะรีบถ่ายไว้นะ

พอไปงานแต่งเนี่ยมันก็ต้องถ่ายรูปคู่กับบ่าวสาว
แต่น้องคนนี้พอถ่ายรูปไปแล้วทำหน้าแบบนี้

โอ้โ ห โอ้ ยน้องจ๋า ทำหน้าดีๆหน่อยลู โอ้ย
แล้วทำหน้าแบบนะลิ้น

อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่
ให้ดู คุณอาม
คุณอามก็ทำได้นะและน่ารักด้วยนะคุณอามทำแบบเนี้ย เหรอ เฮ้ย

เอาเหรอกลัวน่าเกลียดเหรอ?
คือด้วยความที่เราเป็นคนหน้าตาดีเราก็ไม่กล้าทำอะไรแบบนี้ดิ พอพอพอพอเดี๋ยวเขา
เปิดเขาเปลี่ยนช่องพอพอเดี๋ยวเขาเปลี่ยนช่อง อันนี้ข่าวนะไม่ใช่หนัง
ผีนะครับผมแต่ว่าขอบคุณน้องแล้วกันนะครับน่ารักมากเลยนะฮะจาก TikTok คิกกักหิมด้วยนะครับอู้น่ารัก
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เมื่อคนเส้นตื้นต้องทำแผลจะเป็นอย่างไร

คุณหมอมีมองสุดแล้วนะคะ

เสียงเขามาแล้วนะคะ

จะเจ็บหรือจะสนุก

พอโดนแอลกอฮอลไปนิดนึงเราร้องไห้ไปแป๊บนึง
แล้วโดนแย่เอาหัวเราะอีกแล้ว อีกแล้ว

จบสอง character

เวลาคุณชนะโดนล้างแผลอย่างนี้หัวเราะด้วยไหมครับ?

เวลาตอนเด็กอันนี้ความไม่รู้จริงนะ
สมัยก่อนเวลาเราล้างแผลเราใช้แอลกอฮอล์ใช่ไหม
พอจิ้มลงไปฟองฟอด

โอ้โหผมหัวลอกกากเลยฟองฟอดอะ
แต่พอจิ้มเออเจ็บเจ็บแต่ฟองฟอด

หนูระวังนะลูกนะโตมาแล้วจะเป็นแบบนี้ลูก

ถ้าเป็นแล้วไม่เป็นไรไปหาหมอกินยาเดี๋ยวก็หาย
ไม่หาย เออ
ดูคลิปแบบนี้มันก็ทำให้เรานึกถึงตอนเด็กอะเนาะ
เรื่องต่อไปเป็นเหตุระทึกนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปกันที่ต่างประเทศที่กรุงโซเกาหลีใต้ครับ
เขาบอกว่ารถไฟตกรางเป็นเหตุระทึกเลยนะครับ

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ในต่างประเทศ

กรุงโซประเทศเกาหลีใต้

และรถไฟลำนี้นะคะคันนี้ขบวนนี้นะคะ

ล่าสุดบาดเจ็บสามสิบรายนะคะ

เมื่อคืนที่ผ่านมาสำนักข่าวยอนฮับเกาหลีใต้

มูกุงฮวาของบริษัทการรถไฟโคเรลพร้อมผู้โดยสาร สองร้อยเจ็ดสิบห้า คนค่ะ

ส่งผลให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สามสิบ ราย
แต่เป็นการบาดเจ็บเล็กน้อย

รายงานข่าวระบุว่าขณะที่เกิดเหตุเวลาประมาณสองทุ่มกว่าค่ะ

รถไฟขบวนนี้กำลังมุ่งหน้าจากสถานียองซานในกรุงโซลไปยังสถานีเมืองอิกซานในจังหวัดซอกลาเหนือ
ห่างจากกรุงโซประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรอะค่ะ
บริษัทการรถไฟระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้การเดินรถไฟล่าช้าไปเป็นชั่วโมงเลย
และตอนนี้เอาความคืบหน้าล่าสุดเลยนะคะ

โดยงานที่เกี่ยวข้องกับรถไฟเกาหลีใต้ยังสืบสวนอยู่เลยนะคะว่ามันเกิดจากอะไร
ปกติแล้วเกาหลีใต้เนี่ยเทคโนโลยีเกี่ยวกับรถไฟเนี่ย
ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยนะ อืม นั่นสิฮะ ก็เพิ่ง

เพราะฉะนั้นเหตุนี้ก็ต้องมีการสืบ
สวนสอบสวนกันหน่อยว่าเอ๊ะสาเหตุมันเกิดจากอะไรนั่นเอง นะครับ ใช่ค่ะ ใช่ครับอะเป็นกำลังใจให้ชาวเกาหลีนะครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้ครับเชื่อว่าคนหลาย
คนที่อยู่ในกรุงเทพมักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้คือแท็กซี่ฮะจะขอ
เหมาอย่างเดียวเลยไม่กดมิเตอร์อย่างหนุ่มคนนี้ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านหรือเปล่าครับ
นี่ นี่ นี่ คลิปนี้เนี่ยพิสูจน์ได้เป็นอย่าง
ดีว่าที่เราเล่าข่าวกันมาตลอดอะแท็กซี่ดียังมีอยู่ ยังมีคือคันสีฟ้า
เมื่อกี้นะฮะหมายเลขทะเบียนททหารหอหีบสามแปดศูนย์นี่หนุ่มคนนี้ถึงคิวของผู้โดยสารบ้างแล้วอ่ามาเลย
มิเตอร์เปล่าไปอ่าคือแต่ก่อนเนี่ยก็จะแบบแท็กซี่ก็ไปไหนน้องอ๋อไม่ไปนะ คือ คือเลือก อะเลือกเราอะเราก็ อ่าไม่ ไปไม่ไป
มิตเตอร์หรือเปล่า
ไม่กดไปเชิญเลย ซึ่งเขาก็เรียกเนี่ยหลายคันมากเป็นสิบคันเลยกว่าจะได้
มิเตอร์กว่าจะได้แท็กซี่ดีๆสักคันหนึ่งคือคันสีฟ้าที่เราเห็น
เมื่อสักครู่นี้แหละฮะคือหนุ่มคนนี้เขาก็โบกแท็ก
นำคลิปมาโพสต์พร้อมกับเขียนข้อความว่าหากินแบบนี้ก็ไม่ไหว
นะพี่ๆแฮชแท็กแท็กซี่ไทยอิมแพคเมืองทองธานีครับหลังจาก
ไปหนึ่งวันเนี่ยโอ้โหคนเข้ามาดูกว่าสองล้านห้าแสนครั้งเลยทีเดียว
ถ้าเป็นช่วงหลังคอนเสิร์ตเลิกเนี่ยแท็กซี่ก็จะเหมาอย่างเดียวเลยนะครับ
ก็ต้องทำให้ต้องเดินตามหาแบบนี้นะฮะ

ลักษณะแบบนี้นะที่แบบว่าขอเหมาอะเนาะ มีมี

เชื่อว่าหลายคนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นแท็กซี่
ก็พูดแล้วก็บอกให้เป็นกำลังใจกับทุกคนว่าแท็กซี่ดีๆก็ยังมี นะ ใช่

ธาตุแมวควรรู้ถ้าเลี้ยงแมวแล้วแมวไม่ยอมกินน้ำ
จากเครื่องที่มันปล่อยน้ำแบบอัตโนมัติ

ลองทำแบบนี้ดูไหม
ทำแบบไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับเอาใจธาตุแมวกันหน่อย

แมวไม่กินหรอก

ไม่ยอมกินก็กินมันให้ดูซะเลย

แต่ที่ดูแล้วผมเตะตาผมจริงเลยนะ

ใช่ใช่

แมวตัวนี้ก็ชื่อว่าชื่อว่ามิยู
มิอยู่ เอาว่าไปได้ผลนั่นน่ะ อยู่
เออใช่ไหมมียูลองเรียนตามพ่อหรือ
กินตามซะอย่างนั้น เออเก่ง
อยากให้แมวทำไงก็ลองทำนำไปก่อนเดี๋ยวแมวมันก็ทำตามแล้วครับ
อนเขาเป็นตัวอย่างเดี๋ยวเขาก็รู้นะคะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวค่ะ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้

ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ